ตามกันต่อแล้วกันสำหรับภาพยนตร์ที่หลายคนอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ชมกันสักทีนะคะเพราะตอนเป็นละครเนี่ย
มันโด่งดังฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองจริงสำหรับเรื่องนาคีตอนนี้จะมาทำเป็นภาพยนตร์นะฮะ
อ๊อฟพงพัฒน์บอกว่ามีเหตุให้ต้องเลื่อนออกไปก่อน

แล้วก็ต้องมีการถ่ายทำเพิ่มเพื่อความสมบูรณ์แบบสุดนะฮะ
ก่อนจะแย้มด้วยว่าตั้งใจจะทำหนังเรื่องนี้ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ

ส่วนตัวเองก็อยากจะให้ทุกอย่างออกมาดีตามแบบฉบับที่ตัวเองวางไว้ค่ะ
แล้วก็จะใช้ของต่างประเทศผมว่ามันไม่ภูมิใจหรอก
เอาของคนไทยดีกว่าเราถ่ายเพิ่มตลอดอยู่แล้ว

ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันนึกคัตติ้งตรงนี้ออกมาได้
ก็ลองติดต่อทุกอย่างลงตัวก็ถ่าย

คือเขาไม่ว่างเราก็ยังไม่ถ่าย

ไม่เอาไม่ชอบก็คือเราก็ทำงานของเราไป
คือเราจะบอกว่าให้คนดูชอบทำงานให้คนดูชอบ
มันก็กำหนดไม่ได้นะแต่เราทำให้มันดีที่สุดเนี่ยเราทำได้
เท่าที่ผมทำได้นะไม่ได้ดีที่สุดในโลกนะไม่ใช่
เสร็จเมื่อไหร่ก็ได้ดูเมื่อนั้นนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนด้านพระนางของเรื่องค่ะที่ถูกวางตัวอย่างณเดชน์ยายาออกตัวเหมือนกัน
บอกว่าอยากดูใจจะขาดแล้วนะคะ
อย่างที่พี่อ๊อฟว่าก่อนคาดว่าไม่น่าจะเกินปลายปีนี้ค่ะ
นาคีเนี่ยปีนี้แต่ว่ายังไม่ระบุวันที่แน่นอน
ผมก็ได้คุยกับทางพี่อ๊อฟเหมือนกันแล้วก็
เราอยากดูแต่เรา รอแบบ รอเสร็จ น่าจะประมาณไม่ตุลาประมาณเนี้ยนะตุลา อืม ครับ ใช่หนูก็อยากดู ท้ายท้ายปีค่ะเราก็เต็มที่เรื่องนั้นใช่ค่ะพี่ออฟก็เต็มที่มากๆค่ะ ใช่ ค่ะก็รอดูนะคะ ก็ ซี จี ไทยด้วยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องราว ใช่ค่ะ

นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ